สวัสดีครับ

นะลูก แม่

วันนี้แม่

แม่จะ

มาน้อง

สวัสดีครับ

ในการฆ่าน้องพลอยก็ได้
เดี๋ยววันนี้เราจะไล่เรียงรายละเอียดอีกเยอะที่ออกมาวันนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้นี่นะคะคุณผู้ชม
เราไม่คิดว่ารายละเอียดจะออกมาได้เยอะขนาดนี้

เฉพาะที่เป็นข้อกล่าวหาเดิม

ตอนนี้เป็นข้อหานักทั้งสิ้นนะคะ

ข้อหาที่

คนที่ลงมือผู้ต้องหาคนที่จะโดน
มีสี่ข้อหานักและที่หนักที่สุดคือ
ฆ่าโดยไตรตรองค่ะนอกเหนือจากนี้อีกสามก็คือ
ซ่อนเร้นอำพางศพมีรักทรัพย์แล้วก็มีลักพาด้วย
และนอกเหนือจากนั้นข่าวที่เปิดออกมาวันนี้คือ
มีพยานที่น่าจะเป็นพยานปากสำคัญ
ที่เห็นว่าคนลงมือคือคนที่มารอน้องพลอยไม่ได้มาคนเดียว
แล้วการแต่งกายอาจจะบอกได้ด้วยซ้ำไปว่าคนที่มา
และคนที่มาด้วยน่าจะเป็นใคร
วันนี้เราจะคุยกับสองท่านเดิมนะคะที่ไปที่กองปราบ
แล้วเสร็จแล้วก็มาที่รายการเราเลยวันนี้น่ะเหนื่อย
แล้วคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้คุณแม่ถึงพันผ้าพันคอสีแดงนะคะ
เดี๋ยวจะถามให้ค่ะคุณแม่พัชรีปั้นทองนะคะและทนายรณรงค์แก้วเพชรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

หน้าวันนี้คุณแม่ดีกว่าก่อนหน้านี้เยอะเลย
แต่สีหน้าน่ะเหนื่อยนะยังเหนื่อยนะแต่สีหน้าไหว
เหมือนกำลังใจดีขึ้น ค่ะจาก คนไทยทั้งประเทศ
สู้แล้ว เสียใจนะเสียใจแน่เนาะคุณแม่
คุณแม่ทำไมวันนี้คุณแม่ถึงพันผ้าพันคอสีแดงตั้งแต่แรกเลยคะ?
ค่ะก็คือน้องเป็นคนที่ทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับของที่สวยงามไม่เป็น

นี่เป็นผ้าพันคอชิ้นแรกในชีวิตน้องที่น้องถาก อ๋อ

ถ้าจะให้ดูจริงนะหาความเรียบร้อยไม่เจอไหม

อันนี้คืออะไรอันนี้คือยังไม่เสร็จหรืออะไร?

ค่ะวันนี้ก็คือน้องพลอยบอกว่า
ถ้าแม่คือก็คือแบบเขาบอกว่า
จะถากให้แม่เวลาแม่หนาว

แล้วเขาทำเสร็จเขาก็ทำให้พ่อเขาผืนนึงเป็นวันเกิด

เป็นชิ้นแรกแล้วเขากำลังทำให้น้องหมา

แล้ววันนี้แม่ก็ชวนน้องมามาดู
ทำร้ายน้องแม่คือใจคอไม่ดีแม่ก็เอาผ้าพันคอน้องพันมา ที่บอกว่าใจคอไม่ดีนี่คือเรากังวลหรือว่าเรารู้สึกอะไรวันนี้คะคุณแม่ คือมันเหมือนมันมันมันเครียดมันตื่นเต้น
มันจะทำอะไรนะไปทำหน้ามาใหม่เยอะไหม
อะไรอย่างนี้ค่ะก็ต้องชวนน้อง ใช่ค่ะ คนลงมือใช่ไหม

เอาผ้าพันคอมาด้วยแล้วก็ถือรูปของพลอยมาด้วย

ค่ะตัวนิดเดียว ใช่ค่ะ บางนะ ค่ะ

เพื่อเขามาที่กองปราบเพื่ออะไร?

ซึ่งให้คุณแม่เป็นคนชี้ ว่าเป็นคนร้าย

เขาก็เปลี่ยนนะคะแต่สายตาเขา
ไม่เปลี่ยน สายตาเป็นยังไงคะ?
ตาเขาดุ ตาเขาแบบ

ตาเขาดุอะคือตาเขาเหมือนคนแบบ

ที่แม่เห็นคนนี้

ในความรู้สึกแม่ก็บอกว่าน้องจะไม่มีความสุข

แม่เคยพูดแบบนี้ในรายการเรา ใช่แต่น้องชอบเราก็ต้องชอบ

มีอะไรบ้างที่แบบเท่าที่แม่ได้เห็น

วงเดียวกับแม่ จำได้ค่ะ

ข่าวที่ไปทำข่าวหรือการตั้งข้อสังเกต
ก็จะเห็นว่าคือเขาก็จะก้มหน้าตลอดเวลา

เดี๋ยวนะตอนที่แม่ชี้ตัวเนี่ย

แล้วแม่ดูแล้วค่อยออกมาชี้เบอร์

แปลว่าเขากับแม่ได้สบตากันไหม

แม่จำสายตาเขาได้เลย

เขมงมาตรงหน้าต่างที่เขาไม่เห็นเราหรอก

ใช่ค่ะเขาจ้องแม่จริง

คือตรงกระจกที่แม่เห็นซึ่งเขาไม่เห็นแม่

ก็คือระหว่างแม่คนนี้กับ คุณจอมฝันเลยไปหน่อยนึง

แม่มองสายตาเขาแล้วแม่รู้สึกว่าเขารู้สึกอะไรอยู่

คือเหมือนเขาบอกว่าอะไรนะ
แม่คิดไปเองหรือเปล่านะมึงอย่าให้กูรอดไปได้
คือแม่มองเป็นสายตาที่มันค่อนข้างดุดัน

ในส่วนของทางทนายแล้วก็ตัวคุณแม่พลอยเลยใช่ไหมคะ?

ผมก็โชคดีคุณแม่โชคดี
มีพลเมืองดีให้ข้อมูลเพิ่ม เกี่ยวกับเรื่องของคนก่อเหตุ

ที่จะมาเป็นพยานให้ในคดีขึ้นสารให้ในคดีใช่ไหม

ทีนี้เดี๋ยวที่ฉันจะมาเรื่องพยานคนนี้นะคะ
แล้วจะคุยกับเขาด้วยในรายการ

เพราะว่ารู้สึกข้อมูลที่จะออกมาจากเขาเนี่ย
จะบอกได้ว่าที่แม่สงสัยว่าต้องมีคนร่วมด้วย
ทนายคิดว่ามันต้องมีคนทำด้วยสิ

คนนี้อาจจะตีกรอบให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า

คือข่าวที่ไทยรัฐทีวีรายงานเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

รายงานว่าคำรับสารภาพของเขาเนี่ย

คือตอนนั้นที่เกิดเหตุ

เป็นดังจนตัดหรือว่ากดทิ้ง

ประมาณก็คือตีสักสองทุ่มกว่านะ

ก็ไม่ห่างจากตอนเวลาเกิดเหตุ
เพราะเกิดเหตุมันสองทุ่มสิบห้าใช่ไหมประมาณ นั้นนะ แสดงว่าพลอยผิดเวลานิดเดียวแม่โทรแล้ว อ่า สี่ครั้งโทรแล้วกดทิ้งกดทิ้งกดทิ้งจนครั้งสุดท้ายโทรไม่ติด โทรไม่ติดหรือโทรติดจนไม่มีคนรับ ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ครั้งแรกก็คือไม่มีคนรับ
สายที่สี่ตัดทิ้งแล้วก็ปิดเครื่องไปเลย แล้วเนี่ยข่าวออกมาว่าเขาคือคนก่อเหตุเนี่ยโยนโทรศัพท์ทิ้งด้วย ใช่ไหมนะคะแล้วก็ระหว่างทางทะเลาะกันรุนแรง น้องพลอยเนี่ยอย่างที่แม่บอก
ตามข่าวเนี่ยคือมีปากเสียงกันรุนแรงแล้วก็ผู้ตายก็คือน้องพล
แทงเข้าที่แขนของสิบเอกคนนี้ ค่ะ

ค่ะน้องก็เป็นคนสู้เหมือนแม่ค่ะมีไว้ป้องกันตัว
แต่อันนี้ก็แบบไม่ได้ไม่ใช่มีดพกพานะ
มันอยู่ในที่ตัดเล็บอะนะใช่ไหม
แล้วก็มีการตบตีทำร้ายกันรุนแรงนะคะตามข่าวเนี่ยบอกว่าบีบคอจนพลอยตาย
อันนี้คือข้อมูลที่แม่ได้วันนี้หรือเปล่าหรือแม่ทราบมาก่อนหรือได้มาอีกแบบนึง
ก็ทราบมาบ้างทราบมาบ้างว่าเขาบีบคอจนเสียชีวิต
แต่ก็อยากรู้แค่ว่าเสียชีวิตเลยหรือเอาก่อนที่เอาน้องไปเผาอะ
น้องเสียชีวิตหรือยังแค่นั้นถ้ายังน้องก็ต้องทรมานไง
ยังคาใจอยู่นิดหน่อยนะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่ากันที่คดีอันนี้ความเป็นธรรมที่พลอยจะได้นะคะแม่
ทนายรณรงค์ค่ะเรื่องเรื่องลักษณะที่เกิดขึ้นในรถเนี่ยแค่นี้ก่อนเนี่ยนะคะ
คือได้กันนี่คือคำให้การสุดท้าย

มันใครมันจะบ้าเอามีดตัดเล็บในอันนี้ไปต่อสู้ป้องกันตัว
อาจจะหาอะไรไม่เจอหรือเปล่าอันนี้ฉันลองคิดแทนนะคะลองคิดแทนเฉย
กำลังคุณกำลังโดนทำร้ายอยู่ปุ๊บคุณล้วงกระเป๋าก่อนอะมีดกรรไกรตัดเล็บอะค่อย
ค่อยแงะออกมาเอาไปแทงมัน ในระหว่างที่โดนซ้อมอยู่หรือโดนทำอะไรอยู่เนี่ย

ผอมบางด้วยนะถ้า ดูตาม รูปนะ ผอม บาง ผอมบางตัวนิดเดียว

ผมว่าเป็นข้ออ้างเพื่อให้ตัวเองรับโทษน้อยลงทางกฎหมายเท่านั้นเอง
อย่าลืมว่าเขามีเวลาคิดมาต้องสามปีก่อนจะโดนจับกุม

อืมแต่ข่าวเนี่ยออกมาอย่างนี้อันนี้ข่าวตรงกันนะของวันนี้
ทนายยังไม่เชื่อเพราะคาดว่าน่าจะใช้เพื่อทำให้
ข้อหารุนเบาลง อ่าทีนี้มาแล้วก็พูดถึงเรื่องของการ ใช่ครับ
พาไปในไปถึงบ้านพ่อด้วยนะตามข่าว
ใช่ไหมคะคือมีทั้งทิ้งโทรศัพท์ระหว่างทางนะคะ
ก็โยนทิ้งนะคะในคลอง

นาฬิกาข้อมือก็เดี๋ยวนะ
ส่วนนาฬิกาข้อมือก็โยนทิ้งข้างทางเหมือนกัน
แล้วเขาก็กลับไปบ้านพ่อในค่ายนะคะ
แล้วก็นำยางรถยนต์สามเส้นขึ้นท้ายรถ
ออกมาจากค่ายซื้อน้ำมันดีเซลใส่แกลลอนสองแกลลอน
คืออันนี้มีอะไรที่จะไม่เชื่อหรือแย้งอีกไหม
คือไหนบอกตอนแรกบอกว่ามาเพื่อปรับความเข้าใจกัน
ทำไมคุณต้องเอาจักรยานเข้าไปในท้ายรถเก่งด้วย
แล้วคุณเอาน้องพลอยเข้ารถไปยังไง
คุณเอาน้องพลอยไปถ้าคุณทำคนเดียว
คุณเอาน้องพลอยเนี่ยบังคับเข้าไปในรถ
แล้วคุณยังมีเวลามาเอารถมาเอาจักรยานเนี่ยเข้าไปท้ายรถเก๋งอีก

น้องพลอยไม่คิดจะหนีเลยเหรอตอนแรกอะ

แล้วทำไมพอไปให้การเนี่ยกลับบอกว่า
น้องพลอยช่วยกันเอาจักรยานเข้าไปท้ายรถ

แม่พบอะไรบ้างนะที่เป็นหลักฐาน
โซ่ล็อกรถจักรยานพร้อมกุญแจ

หน้าโรงงานแล้วก็คือตรงที่เกิดเหตุคือมันลึกเข้าไป

สงสัยต่อมาคือทำไมต้องเอาโทรศัพท์ทิ้งระหว่างทาง
แสดงว่ามีการวางแผนก่อนจะมาเจอแล้ว

จักรยานทิ้งก่อนถึงแม่น้ำก่อนถึงคลอง

ทำไมต้องเป็นจุดที่เป็นจุดที่น่าจะไม่มีคนไปเจอ

ดิฉันลองไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เช่นเมื่อทำผิดไปแล้ว
เมื่อเจ้าตัวรู้ตัวว่าทำผิดไปแล้ว
ตอนนั้นก็คือต้องหลบต้องหนี

ทำไมตอนที่คุณทิ้งของชิ้นแรกโดยเฉพาะโทรศัพท์

ทำไมคุณต้องมาทยอยทิ้งตรงโทรศัพท์ตรงนี้
ขับไปอีกสักพักทิ้งจักรยานตรงนั้น
ขับไปสักพักทิ้งกระเป๋าเงินตรงนี้
มันเหมือนพยายามกลบเกลื่อนร่องรอยบางอย่าง
มันดูเป็นขั้นเป็นตอนไปดูเป็นการวางแผนกันมาอย่างดี
คุณแม่ล่ะคุณแม่เท่าที่ฟังรายละเอียดตามข่าวมาเนี่ยนะคะ
คุณแม่รู้สึกยังไงกับทั้งที่คุณแม่ตามเองมาตลอดสามปีด้วยนะ

คือไอ้ที่เขาบอกว่าโทรศัพท์เอาทิ้งก็คือเขาตัดทิ้ง

ค่ะแล้วก็วันนี้พอดีทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เขาก็เขาสงสัยว่าเขาโดนอะไรนะเรื่องทรัพย์สินอะเขา

ทีนี้เขาบอกว่าแล้วสร้อยน้องล่ะสร้อยกับแหวนน้อง
เขาเลยอึ้งเพราะน้องใส่สร้อยไป
น้องใส่ใส่สร้อยทองเป็นสร้อยที่แม่ซื้อให้น้อง

บอกว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ไงครับ
คนที่ร่วมในการกระทำครั้งนี้

เพราะคุณต้องเป็นคนถ
สร้อยออกเองถอดนาฬิกาข้อมือออกเอง

เขาต้องรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวพลอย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

เขาสงสัยว่าเขาโดนเขาได้ยักยอกอะไรไปอะไรประมาณนี้

ค่ะ อันนี้คือที่มาถึงข้อข้อ

ทีนี้เขาพูดถึงเรื่องของการอำพลางศพ
ขออภัยนะคะก็ต้องพูดอีกแหละนะคะ
ว่าเขาก็ขับรถไปจอดตรงข้างทางนะ
ที่เลยจากศาลตรงนั้นไปประมาณ

เข้าไปประมาณสักสิบเก้า สิบห้าเก้าประมาณนี้
แล้วก็ใช้ยางรถยนต์สามเส้นวางกับพื้น

สงสัยครับ ตั้งแต่มันเข้าไปเอายางรถยนต์แล้วครับ ยังไง

มั่ง สมมุติว่ามีสมมุติสมมุติสมมุติว่ามี

เขาจอดเอาทรัพย์สินทิ้งในถังขยะ
ตรงหน้าตรงหน้าบริเวณที่เขาออกมานั่นแหละ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำแผนด้วยเนี่ย

เป็นทางลงเขาลาดเอียง สี่สิบห้า องศา

คุณจอดรถเผาเขาได้ยังไง

ทางลาดชัน สิบห้า องศา ด้านข้างเป็นป่ารกทึบ
คุณจอดรถเพื่อเอาน้องลงไปตรงจุดนั้นได้ยังไง
คุณต้องขนยางอีกสามเส้นเข้าไป

คุณเปิดไฟสต๊อปหรือเปล่าตอนที่ทำเหตุ

ถนนในเขาตรงนั้นแคบมาก

ไว้ในจุดนี้แล้วก็เอาลงไป

คุณอาจถูกรถเหยียบหรือรถชนได้

มันจะมีคนสงสัยว่าเกิดไฟไหม้ป่าหรือเปล่า
มีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่สักคนเข้ามาดู

เพื่อที่จะ ปกป้องใครบางคน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีประเด็นเงินหนึ่งแสนนะคุณแม่

พูดถึงเรื่องการติดต่อเงินของครอบครัวเขากับตัวเขา

ในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาตอนนี้

และเราจะคุยกับพยานที่เห็นว่า

จะมีพยานอีกหนึ่งคนที่น่าจะช่วยให้ความกระจ่าง

เพราะพยานคนที่ว่าคือคนที่เห็นว่า
มีคนมารอพลอยที่หน้าโรงงาน
และที่เห็นไม่ได้มาคนเดียว

เราจะคุยกับพยานที่จะเข้ามาช่วยในคดีนี้นะคะ
รู้เรื่องนี้เนี่ยว่ามันเป็นข่าวที่มีผู้หญิงเสียชีวิตเนี่ยรู้เมื่อไหร่คะ
คือรู้อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ ครับพอดีก็เห็นว่าผู้ต้องหายัง สารภาพอยู่คนเดียวนะครับก็เลยติดต่อทางแม่น้องพลอยว่าเอ๊ะทำไมเขายังปากแข็งอยู่ แต่ อ่า
คุณเอกถ้าดิฉันย้อนถามกลับไปเนี่ยนะคะคือคุณแม่เขาตามลูกเขามาเนี่ยสามปีแล้ว
ตอนแรกอาจจะมีข่าวในช่วงต้น
แต่ว่าข่าวอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้เป็นพื้นที่ข่าวใหญ่นะคะ
คือตั้งแต่ตอนนู้นสามปีก่อนเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยคุณเอกพยายามจะติดต่อคุณแม่ไหม ก็มีการ
ซึ่งตอนนั้นรู้เลยใช่ไหมคะว่าวันนั้นที่เราเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้คือคนเดียวกันกับที่เป็นข่าว
คุณเอกเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นคุณเอกเห็นอะไรบ้างคะ
จุดที่เห็นคือจุดหน้าโรงงานป่ะคะ

คือวันนั้นนะครับ อ่าผมเลิกงาน อ่าห้าโมงเย็น
ก็เลยขี่รถออกไปบ้านเพื่อนอ่าที่ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุก็ประมาณ
สองร้อยเมตรก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง
ครับ ประมาณทุ่มสี่สิบอะ ก็เลยขอ ค่ะ

มันมีรถการไฟฟ้าเขาซ่อมหม้อแปลงอยู่

แล้วก็เข้าไปนั่ง

สีดำจอด ก็ขณะที่มองไปอะ ก็จะเห็นมี

คน คนแรกที่เห็นก็

รถ แล้วก็เข้าไปนั่ง แต่ไม่ได้ปิดประตู ส่วนอีกคนนึงก็เดินมาจากข้างหลังรถแล้วก็เดินมาอยู่ข้างหน้าครับเดินไปเดินมาครับ และอีกคนนึงก็เปิดประตูหน้าด้านรถมา ด้านตรงข้ามกับฝั่งคนขับนะครับแล้วก็หันมาคุยกับคนที่เดินอยู่ครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่ง อ่าเห็นครับผม
แล้วเราได้เห็นในจังหวะที่น้องพลอยออกมาพูดคุยหรือมาเจอกับรถคันนี้
หรือคนที่อยู่ในแถวนั้นไหมคะ?
เอาเท่าที่เราจำได้คือมันย้อนไปตั้งสามปีเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นที่เราจำได้เนี่ยอะไรที่ชัดเจนบ้างคะ
ก็คือรถสีดำที่คุณ

ค่ะ อ่า ก็จากที่คุยกันนะครับจากวันนั้นก็มีการคุยกันครั้งหนึ่ง ก็ ค่ะ

มีรถสีดำที่พาตัวน้องพอไป
ก็นึกขึ้นได้เลยครับว่าใช่เลยคันนี้ที่เราเห็นครับ
คือเราเห็นว่าตรงนั้นไฟส่องสว่างเห็นว่าเป็นรถสีอะไรเลยเหรอคะ
ครับผมเพราะว่าตรงช่วงนั้นน่ะที่มีรถการไฟฟ้าซ่อมอยู่
รัศมีของไซเรนมันสามารถมองเห็นรถเลยครับ อ๋อ เรา
เราจำขนาดได้ว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรเลยไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ครับคือเป็นรถสีสีก็ได้ครับคือเป็นรถ

แล้วผู้ชายสามคนนั้นเนี่ยเราเห็นอะไรที่ชัดเจนที่พอจะบอก

คือเป็นลักษณะคือเหมือนกับ
นะครับ แล้วก็ใส่เสื้อค่อนข้างเกือบรัดรูปอะครับ
แล้วก็นุ่งกางเกงเหมือนกับกางเกงอ่าสามส่วนนะครับ
กางเกงสามส่วนเขาแต่งเหมือนกันหมดไหมคะ
เห็นอ่าใช่ครับสามคนครับ

เอก ครับผมเพราะว่า จังหวะที่ผมผมมองไปอะ
จังหวะที่ผมชะลอรถพอดีแล้วไฟเลนน่ะมันตรงนั้นมันสว่างพอดีครับ
มันมีถึงประมาณสามสี่ดวงไซเรนของรถนะครับ
เขาแต่งชุดเหมือนกัน
ท่อนบนเป็นเสื้อรัดรูปท่อนล่างเป็นกางเกงสามส่วน

ถึงขนาดเห็นสีของเสื้อของกางเกงไหมคะ
มันมันเป็นสีทึบอะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นโทนสีแจ๊ดแน่นอนครับ
ไม่ใช่คนสีขาวแน่นอนครับ เป็นสีทึบเอ่อ

ลักษณะเอ่อทรง

ก็คล้ายๆกันครับคนตัดผมสั้นครับผมแต่ไม่ถึงกับว่าเกรียนครับ
ตัดก็เป็นเป็นทรงผมสั้นผู้ชายหรือว่าเป็นทรงผมสั้นแบบไหนคะ
เป็นผมสั้นแบบ เหมือนกับรองทรงนะครับผม
ตัดตัดทรงคล้ายกันหมดใช่ไหมคะ

คุณเอกเคยเห็นผู้ชายสามคนนี้ไหมคะ ไม่เคยครับผม ไม่คุ้นเลยเหรอคะ ไม่เคยครับเพราะว่าปกติผมก็เป็นคนอยู่แถวนั้นอยู่แล้วก็คือ ที่มองไปก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเขามารอใครแต่ก็ไม่ได้ อ่าเอะใจอะไรครับ วันก่อนหน้าวันนั้น
ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ คือสามคนนี้ไม่ ไม่เคยเห็นครับ
ไม่ใช่คนที่คุ้นเคย ใช่ครับ และไม่เคยเห็น ครับผมรถ
ไม่ได้มีข้อสังเกตอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะมันก็คือรถเก๋งสีดำ

ดูลักษณะของเขาแล้วเราสงสัยหรืออะไรขึ้นมาบ้างไหมคะ
ณตอนนั้นที่ยังไม่ได้รู้ว่าเกิดเหตุอะไรอะค่ะ
ไหมคะ ประมาณนะครับผมออกมาจากบ้านเพื่อนประมาณทุ่มสี่สิบครับมาถึงได้ประมาณ
นั้นนะหลังจากวันนั้นเนี่ยคุณเอกรู้ข่าวอะไรบ้าง
ที่ทำให้สงสัยกลับไปที่ผู้ชายสามคนนี้กับรถสีดำคันนั้น
คะ ก็ไม่มีอ่าก็

เลยครับพอดีมาดูข่าวอีกทีครับ ว่า อ่า แน่นอนเลยที่ว่า ชัดเลยว่าเป็นรถ

มารับนะครับ มารับเอาตัวน้องเข้าไปครับ ก็ ติดตามข่าวอยู่ตลอดแต่ว่าเห็นว่า ยังไม่รับสารภาพเห็นว่ารับสารภาพอยู่คนเดียวครับ คุณเอกดิฉัน

คือดิฉันเข้าใจที่คุณเอกพยายามจะบอกนะคะ
แต่ดิฉันลองถามแย้งดูก่อนนะคะดิฉันลองถามแย้ง
เช่นเขาอาจจะเป็นคนที่มาทำอย่างอื่นในวันนั้นจังหวะเวลานั้นพอดี
คุณเอกคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะเผื่อใจแบบนี้ไว้ไหมคะ

คุณเอกเห็นรถเห็นผู้ชายสามคนนี้

แต่ไม่เห็นในจังหวะที่น้องพลอยออกมาเจอเขา

กลับมาไปทนายรณรงค์ก่อนนะคุณแม่

คือสมมุติถ้าฉันจะยังสงสัยคุณเอกนะ

ยังสงสัยได้มันจะเกี่ยวกันจริงหรือมันอาจจะพอเหมาะพอเจาะพอดีไหม

แต่เอามาใช้เป็นพยานหลักฐานเพื่ออะไรได้บ้างไหมตอนนี้
สืบสวนขยายผลเพิ่มเติมไหมครับ

ไปหาทั้งหมดที่ร่วมขบวนการ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ที่ทนายกับคุณแม่สงสัยว่าไม่น่าจะลงมือคนเดียวเนี่ย
เพราะว่ารักษณะการกระทำเนี่ยไม่น่าจะทำคนเดียวได้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าพอสมมุตินะถ้าอยู่ในช่วงเวลาและวันที่สงสัยได้อย่างนี้เนี่ย
มันจะขยายมันจะไปพอดีกันยังไงคะ
เพราะว่าคนที่สงสัยไม่น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
คือก็ต้องไปขยายผลต่อครับจากพยานจากหลักฐานที่ปรากฏ
เจ้าพนักงานตำรวจก็ต้องทำการบ้านทำงานที่หนักขึ้น

คุณแม่ คุณเอกเนี่ยนะเคยมาบอกคุณแม่ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวรอบหลังคือรอบนี้ไหม

ก็แม่ก็คือเหมือนกับตอนนั้นก็คือแม่ยุ่งอะ
แม่ก็เลยว่าไม่รู้ว่าบอกตำรวจหรือเปล่าอันนี้คือแม่พลาด
คุณแม่ตอนนั้นเนี่ยที่คุณเอกไปบอกแม่เนี่ยคือตอนนั้นน้อง เสียชีวิต
ขออภัยค่ะตอนนั้นน้องหายไปนานแล้วหรือยัง
ยังค่ะเช้าขึ้นมาเขาก็มาบอกนะ
ก็คือเหมือนกับว่าสองสามวันก็คือบอกบอกเลยว่าเอองั้นหนีอะ
ซึ่งแม่สงสัยเลยไหมว่าในสามคนนี้หนึ่งในนั้น
จะต้องเป็นสิบเอกคนที่ว่า
เพราะเขาชอบใส่เสื้อรัดรูปชอบใส่กางเกงสามส่วน เอ้า เขาเวลาเขามาบ้านแม่ไงเขาใส่กางเกงสามส่วนแล้วก็เสื้อรัดรูปผู้ชายคนนี้ชอบใส่เสื้อรัดรูป หรอ คุณแม่ แต่เขาบอกว่าผู้ชายสามคนนี้แต่งเหมือนกันหมดเลยนะ ค่ะแต่คนร้ายแต่งตัวแบบนี้ ค่ะเขามาหาแม่ทุกครั้งเขาก็ใส่แบบนี้ อ่า รถที่ก่อเหตุสีดำ บอกตรงกันตอนนั้นที่คุณเอกบอกคุณแม่ตั้งแต่สามปีก่อนนั้นน่ะบอกละเอียดกว่านี้ไหม ค่ะสีดำ
ค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นรถสีดำเห็นคนมาค่ะคือเขาบอกว่า
คือช่วงนั้นแม่ก็คิดอย่างเดียวว่าตรงนั้นมันมืด
ไม่ได้คิดว่ามีรถการไฟฟ้าอยู่ค่ะ
เขาก็บอกอย่างนี้แม่ก็ไม่ได้เหมือนกับเราพลาดตรงนี้ด้วยไง

หรือสงสัยอะไรที่แคบลงแล้วหรือยังคะ?
ก็คือสองคนนี้ก็คือคนที่เขาไว้ใจที่สุดนะคะ

เขาต้องเป็นคนนี้ที่เขาไว้ใจแล้วก็เชื่อใจที่สุด

มีอีกหนึ่งประเด็นที่มันเหมือนค้างคานะคะ
คือคดีนี้เนี่ยคนสนใจมาก
เนื่องจากว่าคนก่อเหตุนะเป็นลูกของนายทหารนะคะ
แต่ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวเราไม่ทราบนะคะ

ว่าคนที่ต้องสงสัยแล้วคงจะต้องมีการเรียกตัวมา
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือคุณพ่อเป็นทหารเกษียณราชการนะคะ
แล้วก็อีกสองคนถ้าตามข่าวนะ

ของผู้ต้องหาสองคน
หรือเปล่าไม่รู้ที่ทนายและคุณแม่สงสัยเอาไว้ในใจ
ตามข่าวหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยหลบหนีเนี่ยก็ไปอยู่ที่โคราชเลยนะคะ หลบหนีแล้วก็ไปอยู่ที่โคราชแล้วก็เช่าห้องอยู่คนเดียวไม่
ติดต่อใครมีเงินติดตัวในการใช้จ่ายอยู่หนึ่งแสนบาทจากการกู้ยืม คุณแม่เคยพูดแบบนี้ในรายการ แต่คือตัวเลขนะแสนหนึ่ง แต่แม่แต่ไม่ได้พูดแบบนี้ แต่ตัวเลขนะแสนหนึ่งเหมือนกัน ค่ะ ใช่
ตอนนั้นที่แม่พูดในรายการของเราเนี่ยแม่บอกว่า
เขากู้เงินธนาคารออมสินได้หนึ่งแสนบาท
เขากู้เนี่ยตัวสิบเอกคนนี้กู้
หรือคนในครอบครัวเขากู้แล้วส่งมาให้
สิบเอกกู้พ่อเขาค้ำ

อ้าว ถ้าอย่างนั้นคนในครอบครัวก็ต้องรู้

ก็แล้วแต่จะตีความนะ

ก็อย่างที่บอกว่าก็ทำทุกวิถีทาง
ที่แม่ไปรู้เนี่ยคือมีการกู้เงินโดยใช้ชื่อตัวเขาใช่ไหม
ใช้ชื่อตัวเขากู้แล้วจำนวนเงินนี้เลย

มีใครที่มีชื่อเกี่ยวข้องในเอกสารการเงินอีกไหมคะ?

ไม่มีท่านไหนในครอบครัวเขานะ อ่าแล้วคุณแม่รู้อะไรมาอีก ค่ะ

ค่ะก็คือรู้แต่ว่ากู้ธนาคารออมสินสาขาแก่งคอย
ค่ะรู้แล้วก็หลังจากนั้นประมาณอีก
ถ้าจำไม่จำไม่ผิดคือ
อีกเดือนกว่านะก็มีการโอนเงินกัน

คือแม่จำไม่ได้ว่าเขาโอนเงินให้พ่อหรือพ่อโอนเงินให้ลูกเพื่อเป็นการชำระ ชำระ ที่กู้เขา มา ใช่ ค่ะค่ะ เงิน กู้นี่แหละใช้หนี้ เงินกู้นี่แหละ โอนที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ มันมันมันมีสาขาธนาคารในนั้นหรือยังไง ใช่ค่ะ
ค่ะแม่ไม่แน่ใจแต่ข้อมูลที่ได้คือใช่
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ก็คือที่โคราชนั่นแหละ

ใช่ไหมคะก็คือตอนที่ได้ตัวเขาแล้วเอาเข้าไปไว้ใช่ไหม

ก็แม่ก็เลยยิ่งแน่ใจว่าคนในครอบครัวเขารู้

เลยยิ่งแน่ใจทำให้มีการพูดคุยกับคนในครอบครัวคือคุณพ่อของเขา

ตามข่าวค่ะทนายมันก็มีพูดถึง ทหารยศพันเอก

แล้วก็มีพูดถึงภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยสองคน

นี่คือสามคนที่เราสงสัยตอนนั้นคือเมื่อสองสามวันก่อนที่เราคุยกันหรือเปล่า

มีมากกว่านี้ครับแต่ว่าแม่เขาได้แค่นี้
แม่อันนี้ที่ออกมาสามคนนี้คือคนที่แม่สงสัยหรือเปล่า?
ค่ะก็คืออันนี้ไม่ได้ว่าคือปักใจแล้วนะคะ
ช่วงนั้นน่ะเมียคนแรกเขาก็ทะเลาะกับน้อง
ทะเลาะกับน้องด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ทะเลาะกัน

กูแย่งผัวมึงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะแล้วก็ภรรยาคนที่สามเขาที่ไปจับได้นะคะ
คือคงจะต้องมีส่วนรู้เห็นบ้างอะค่ะ
ก็คือภรรยาคนที่บอกว่าคนนี้ไปอยู่ที่บ้าน

ผู้ต้องหามีผู้หญิงคนอื่นอีกไหมคะ?

พอน้องจะเลิกกับเขาเขาไม่ยอม
พอเขาฆ่าน้องตายปุ๊บเขาก็ไปมีภรรยาคนอื่น
คือข้อมูลที่ได้เข้ามาอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยสงสัยเพราะว่าเคยมีปากเสียงกัน
เรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์นี้ด้วย

ภรรยาของเขาเพราะอะไรคะ
ก็คือเขาใน
ในนั้นข้อมูลนะคะได้มา

เขาบอกว่าน่าสงสารแม่เขาเนอะค่ะ
ที่สั่งสอนลูกให้แย่งผัวเขาค่ะ

แล้วรู้ได้ไงคือน้องเขาจับได้ว่ามีแฟนอะไร

เขาบอกว่ามันไปมีคนใหม่นะสิ
อะไรประมาณนี้มันถึงได้ตีตัวออกห่าง

ไปยุ่งกับสามีคนอื่นเนี่ยคนนี้คือใคร?

เป็นอะไรนะเมียเอสเป็นเพื่อนกับเขา
เขาเป็นเพื่อนของภรรยาผู้ต้องหา
อ่าค่ะ
เขารู้นะคะว่าน้องเสียชีวิตวันไหน
เขาสมน้ำหน้าค่ะ

ทนายรณรงค์น้ำหนักมีแค่ไหน
สำหรับพยานหลักฐานที่จะเชื่อมไป
ในข้อสงสัยของภรรยาผู้ต้องหาสองคน
แม้กระทั่งคุณพ่อของผู้ต้องหาเอง

แล้วก็ข้อหาที่ที่ฉันพูดไปตั้งแต่ต้นเนี่ย
คือนับไปนับมามันเท่ากับหกข้อหาแล้วนะ

ข้อหาจากสองสพที่ไปขอหมายสาร

จังหวัดสระบุรีใช่ไหมคะ
พอแล้วไหมหรือว่ามันจะต้องมีอีก
คืออาจจะมีอีกแต่ว่าคงอยู่ระหว่างการสอบสวน

เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะคะที่ฉันไม่ได้มีความรู้กฎหมายนะ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยที่คุ้นคือฆ่าโดยไตรตรอง

ถามเพิ่มนะคะสมมุติถ้าจะมีข้อหาเพิ่มมีหนักกว่าฆ่าโดยไตร่ตรองไหม

ไม่มีแล้วครับเพราะว่าโทษสูงสุดคือประหารชีวิตไม่มีหนักกว่านี้แล้วครับ
คือหมายถึงว่าไม่ได้มีข้อหาไหนที่จะเข้ามาเพิ่มแล้วก็อยู่ในขั้นของประหารชีวิตเหมือนกัน
ถ้ามีก็อาจจะเป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องทางเพศบางอย่าง
ทนายจริงแล้วมันดีกว่าถูกไหมที่มีทั้งพยานบุคคลพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ

คำถามคือว่าคือมันดีแล้วที่ออกมาเยอะหรือมันกลายเป็นยิ่งยาก
เพราะมันไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครยังไงกันบ้าง
ไม่ได้หนักใจเลยครับเพราะก่อนที่จะปรากฏเป็นสื่อ
ทางการสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจการสืบสวนมันไปไกลกว่านั้นแล้ว
อ้าวเหรอคะอ้าวงั้นถามเจาะเลย
เกี่ยวกับตัวคุณพ่อเขาเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยไปไกลกว่าที่ออกมาแค่
ข่าวว่าสงสัยแล้วก็มีหมายเรียกไหม ใช่ครับ
แล้วออกมาแค่สงสัยเหมือนในข่าวไหม เหมือนกันครับ

ถ้าสิบเอกคนนี้นะคะคือหนึ่งในสามคน
ที่อยู่กับรถสีดำในคืนวันนั้นเนี่ยนะคะ
ผู้ชายสองคนที่ไปด้วยอยู่กับรถสีดำด้วยเนี่ย
อันนี้เพิ่งจะมีคนยืนยันวันนี้

คือเมื่อก่อนเรายังหาหลักฐานที่มันชัดไม่ได้

อันนี้มันจะมีส่วนในคดีให้ง่ายขึ้นยังไงคะ?
มันทำให้ผมมันทำให้ผมแล้วก็ทางตำรวจ
หรือเจ้าที่สืบสวนเนี่ยสะกิดใจบางอย่าง
ว่าคนที่เห็นน่าจะมีเยอะด้วย

เพราะว่ามันเป็นทางผ่านที่มันมีรถไฟฟ้า

จนถึงตอนนี้ทนายคิดว่าคดีนี้ไม่ยากแล้วใช่ไหม?
ทำไมคะ มันไม่ควรจะยากแล้วนะ
มันมีบางจุดที่ยังลังเลในการเดินต่อไปอยู่เหมือนกันครับ

เพราะทุกอย่างมันดูแบบกระจ่างเคลียร์ชัดเชื่อมกันได้หมดแล้วนะ
ถ้าเอาผิดแค่ผู้ต้องหาที่พบวันนี้มันก็จบ
แต่ถ้าจะขยายผลนั่นแหละคืองานยาก
ค่ะ คำแปลคือเกี่ยวกับ ข้าราชการด้วยหรือเปล่า

คุณแม่ค่ะจนถึงตอนนี้วันนี้ที่เป็นขั้นตอนการชี้ตัวเสร็จแล้ว

คุณแม่กังวลไปเหมือนคนที่จะทำคดีให้หรือเปล่า

คือแม่กังวลเองหรือว่าแม่กังวลเพราะเขาเล่าให้แม่ฟัง
ไม่ค่ะแม่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานหนักขึ้น
นะคะ ก็คือคนร้ายเท่านั้นนะคะจะต้องเป็นคนบอกนะคะ
จะต้องบอกว่าไปกับใครนะคะแล้วก็ช่วงเวลามันก็ตั้งสามปีนะคะ
ตามข่าวบอกว่า แม่ขอตำรวจคุ้มครอง

มันก็หวาดหวาดอะมันก็เหมือนกับวันที่ไปแก่งคอยวันนั้นน่ะ
วันแรกนะคะแม่อยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างบน
แต่เพื่อนแม่มาทั้งกลุ่มเบลอร์กลุ่มหนึ่งนะ

มันก็มีผู้หญิงอยู่คนนึงที่ไปในนั้น

เขาคือเพื่อนแม่บอกว่าเหมือนกับว่ามาหาแบบ ฝ่ายชาย
ก็คือมาหาผู้ชายมาหาคือผู้ต้องหาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งตอนเช้านะแม่ก็ไปแก่งคอยแต่เช้า
แล้วเพื่อนแม่คนนี้ก็ไปแต่เช้า
ซึ่งก่อนที่เพื่อนแม่จะมาก็มีผู้หญิงอยู่คนนึง

แม่ก็คิดว่าเขามองแม่ว่าเออเห็นว่าเป็นแม่

คือเขามองแม่นะคะเขานั่งมอง
แล้วเพื่อนแม่มาพอดีเพื่อนแม่เขาบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

แล้วคือแก่งคอยก็คือเป็นเป็นเขตบ้านเขา นะคะ
คือผู้หญิงคนนี้มาไม่ได้เข้าไปติดต่อราชการ
คือแม่ไปก่อนถึงนู่นก่อนสักแปดโมงด้วยนะ

อย่างนั้นก็คือต้องไปประมาณแปดโมงถูกไหม

คือดูลักษณะแล้วไม่ใช่คนมาติดต่อราชการ

ใช่ค่ะแล้วสักพักนึงเขาหายไปแล้วนะ

ก็คือช่วงนั้นแม่ก็ไม่ได้ค่อยสังเกตอะไรหรอกค่ะ
เพราะว่าเครียดเรื่องน้อง
มีโทรศัพท์เบอร์แปลกหรือเบอร์ที่ไม่รู้จักโทรมาไหมคะ

ในบ้านเราบริเวณบ้านเรามีใครช่วยสังเกตไหม
ว่ามีคนมาด้อมมองขับรถผ่าน
เดินผ่านเดินยืนจ้องมีไหมคะ?

ว่าอยากให้คุ้มครองเพราะก็รู้สึกหวาดแล้ว

แม่เขาอยู่ในที่มืดน่ะ
แล้วเขารู้ความเคลื่อนไหวแม่

คือคนนี้เขาก็บอกว่าเขาพูดตรงเลยค่ะ

เขาบอกเมื่อปีใหม่เขาเห็นรูปน้องในเฟส
สวยมากผมสีเขียว
เขาบอกว่าเขาก็คือเหมือนแม่ไม่ได้คิดอะไร
คือแม่ทำงานก็คือส่วนทำงาน
เขาบอกว่าเขาคือน้องพลอยเขารู้จักน้องพลอยด้วยนะ
เขาบอกว่าน้องพลอยสวยเชียร์ในเฟส

เขาบอกเออเว้ยมันไปได้ดีจริงอะแหละ
คือเรียกว่าสวยซะจนว่าถ้ามาอยู่ท่าเรือคือน้องต้องเด่น

เขาบอกเขานั่งเสียใจตอนนี้ว่ารู้อย่างนี้ก๊อฟเอาไว้ก็ดี
และอีกอย่างปรากฏกับว่าแม่น่ะคือเหมือนกับว่าไม่ได้อะไรไง
แม่มาตามหาอะไรอย่างนี้คือแม่ก็ไม่ได้บอกใคร

นั่นคือแม่ทำให้แม่คิดว่าเขาเป็นคน
ใครคนหนึ่งที่ต้องติดตาม

แล้วก็ลงเฟสให้รู้ว่านี่คือน้องพลอยยังมีชีวิตอยู่

ค่ะเขา ยืนยันว่าเป็นรูปน้องพลอยนะคะ ค่ะท่าน ใช่ไหมอืม

แต่มาลงให้อุ้ยนี่ไงไอ้พลอย

เดี๋ยวคดีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะขยายผลไปขนาดไหนเหมือนกันนะคะ
ทนายรณรงค์คุณแม่เนี่ยเราก็ห่วงความปลอดภัยคุณแม่นะคะ แล้วตัวทนายยังไงคดีนี้
ทนายเนี่ยเปลี่ยนคนได้อยู่แล้วแต่คุณแม่เปลี่ยนไม่ได้
แต่ทนายยังใจสู้ใช่ไหม เพราะว่านี่ยากเหมือนกันนะ และสิ่ง ที่กังวลก็น่าจะเป็นสิ่งที่กังวลเรื่องยากด้วยนะ อ้าวสู้สิ ก็ สู้สิ
ใช่ครับ ค่ะ ไม่ใช่แค่ทนายกังวลนะก่อนอันนี้ก็สัญญาณจากตำรวจก็แลดูจะกังวลนะก่อนคดีจะคืบขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ คุณแม่สุดท้ายแล้ว คุณแม่กำลังใจดีขึ้นเยอะเลยเราสังเกตได้ตั้งแต่ก่อนเข้ารายการนะคะ
เกิดอะไรขึ้น?
ค่ะถ้าแม่ล้มล้มไม่ได้แม่เป็นอะไรไม่ได้ ค่ะแม่ต้องเรียกความยุติธรรมให้น้อง นะคะ ค่ะ อืม
คือคนที่ทำกับน้องจะต้องมารับโทษ คนที่มีส่วนรู้เห็นการเสียชีวิตของน้องก็ต้องมารับโทษนะคะ
น้องจะต้องไม่ตายฟรีแม่จะต้องลุกขึ้นมาสู้อีก
ดีใจที่ได้ยินแบบนี้ค่ะ ยังเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ช่วยกันทำงานนะคะ
ทุกสื่อก็ตามข่าวนี้ให้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมตามเรื่องนี้กันต่อนะคะมีความคืบหน้าหรือว่าอาจจะมีข้อสงสัยข้อสังเกตใดๆเพิ่มขึ้นในคดีไทยรัฐทีวีตามให้